เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยการเก็บตก
การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้หน่อย ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดนะ ฮะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็คือสามห้าหกห้าหกสี่อืม
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือมีคนที่เขาโพสต์ตั้งข้อสังเกตในสังคมออนไลน์
บอกว่ามันมีอยู่เลขหนึ่งก็คือเลขหกเลขหกตัวหลังนะ
เลขหกตรงหลักสิบอะข้างหน้าเลขสี่อะ
ความจริงตอนที่เห็นเขาจับสลากหมุนวงล้อแล้วก็จับลูกบอลมาเนี่ย
มันเลขเก้าหรือเปล่า เหมือนกับว่าไม่มีขีดข้างใต้เพื่อบอกว่าเป็นเลขหกหรือเลขเก้า ใช่
ดังนั้นประกาศผิดหรือเปล่าตกลงมันหกหรือมันเก้ากันแน่
พลิกผิดพลิกถูกอะไรยังไงกันแน่โอ้โหเรื่องนี้คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่กลุ้มเลย
สิ อย่าว่าแต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยคุณเขียนมาสอน ค่ะ
คนถูกเลขท้ายสองตัวยังกลุ้มเลย แต่สองตัวบน กองสลากเขาบอก เออตกใจ
วันนี้ครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตอนที่เขาประกาศ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดเมื่อวานนี้สิบหกธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

สามห้าหก ห้าหกสี่
สามห้าหก ห้าหกสี่

รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

สามห้าหกห้าหกสี่
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล นี่
อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโคศกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็บอกว่าชัดเจนโปร่งใสหมด ตามระเบียบมาตรฐานคณะกรรมการประกาศสองรอบ
ถ้ามีคนทักท้วงอะไรเนี่ยเขาต้องทักท้วงกันแล้ว
แต่ที่เข้าใจผิดกันก็เพราะว่ามีคนที่ไปเห็นภาพทางสังคมออนไลน์ ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวแต่เป็นภาพนิ่งในบางมุมเนี่ย
แล้วไปตั้งข้อสังเกตว่าเลขหก ก่อนหน้าเลขสี่เนี่ยตรงขั้นหลัก
เนี่ยนะหน่วยสิบเนี่ยกลับหัวกลับหางอะไรหรือเปล่าจะเป็นเก้าหรือเปล่า
ยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีวิธีการชัดเจนก็คือมีขีด เพื่อจะชี้บอกว่าอะไรคือเลขหกอะไรคือเลขเก้า
โพสต์เป็นภาพนิ่งไงคะเป็น ภาพนิ่งจังหวะที่วางลูกบอลลงไปอะ สี่ใช่
มันก็เลยอาจจะมองเห็นไม่ชัดขีดเส้นใต้ข้างใต้อ่าเลขหกอ่า
เห็นไหม บางทีมันมีมุมบางเอ๊ะหกหกหรือเก้าหรืออะไรยังไง
มุมเอียงก็อาจจะมองไม่เห็นเส้นข้างล่าง
แต่อันนี้เห็นใช่ไหมมองไม่ชัดอันนี้เห็นเห็นส่วนหนึ่ง
อันนี้เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
เลขหกกับเลขเก้าในลูกบอลเวลาออกสลาก
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นไหม
ถ้าเลขเก้าเขาจะมีขีดอยู่ข้างล่าง เพื่อให้รู้ว่าเอาตรงนี้ลงนะ ใช่ค่ะ
เลขหกมีขีดอยู่ข้างล่างให้รู้ว่าเอาตรงนี้ลงนะ
อ้าวก็เรียนเพื่อทราบ นะครับ ค่ะ